ทุกครั้งเป็นช่วงเทศกาลก็จะมีมิจฉาชีพในคราบของคนขับรถโดยสารเกิดขึ้น

ทีนี้มาแชร์กันอีกแล้วในโลกโซเชียล

คือแค่อนุสาวรีไปราชเทวีคุณประมาณสักสองสามสถานีได้

คือถ้าเทียบรถไฟฟ้ามันเป็นอนุสวรีพญาไทยแล้วก็ราชเทวีแล้วนะ

แป๊บเดียวไม่น่าเกินร้อยบาทอะ

คุณผู้ชมสุดท้ายยอมจ่ายไปแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ชมไปชมเลยครับ

ใช่นะ

อ้าวมันใกล้นิดเดียวเองนะ โอ้โหพี่นี่มันเรื่อง
คืนแล้วครับผม

เขาตอบว่าโหพี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ
ทำไมแล้วเที่ยงคืนแล้วมันยังไงเที่ยงคืนยิ่งไม่มีรถรถยิ่งไม่ติดป่ะ

มันเป็นบทสนทนาครับระหว่างผู้หญิงสาวที่ถามค่าโดยสารรถจักรยานยนต์เบอร์เก้านะ
เป็นวินรับจ้างคันหนึ่ง
เรียกจากอนุสวรีชัยสมรภูมิขับมาส่งแถวราชเทวี
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าคนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เข้ามาสองคนนะพี่น้องกันพี่น้องกัน

หญิงสาวจึงถามย้ำไปอีกด้วยความสงสัยว่า
เอ้า๑แปดสิบบาทเลยเหรอ?
ซึ่งคนขี่ก็บอกว่ายืนยันตามเดิมครับ๑๘๐

จากนั้นหญิงสาวจึงบอกว่าทำไมคิดแพงจัง
พร้อมให้ลดราคาให้หน่อยทั้งที่ระยะทางมันไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างก็อ้างว่าเป็นช่วงเที่ยงคืน

แล้วก็ถามกลับว่านำมือถือขึ้นมาถ่ายอะไร
ก่อนจะเอาคลิปนี้มันจบลงไปก็ถ่ายจบแล้วก็ไปแชร์ในโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเรื่องนี้จากหญิงสาวที่อยู่ในคลิปนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง
กับพี่สาวเนี่ยไปงานเขาดาวน์มาไงกำลังจะกลับ
ก็มารอเรียกแท็กซี่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิฝั่งโรงพยาบาลราชวิถี
กระทั่งมีรถจักรยานยนต์รับจ้างขี่มาเทียบ
บอกว่าเดี๋ยวพาไปส่งเรียกแท็กซี่
เพราะว่าจุดที่รอเนี่ยมันไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่านเลย
กับพี่สาวก็ตกลงซ้อนกันไปพร้อมนำมือถือขึ้นมาบันทึกขณะเดินทาง

รถจักรยานยนต์รับจ้างพามาส่งที่ซอยพหนโยธินสอง
และบอกให้จ่ายค่าโดยสารคนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ก็สองคนพี่น้องเป็นผู้หญิงอะเนาะ
โหนี่มันสามร้อยหกสิบ

จากอนุสวรีมาผลโยธินสองเนี่ยก็ไม่ไกลนะ
ย้ำนะคนละ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนเป็น สามร้อยหกสิบ

เขาก็บอกว่ามันดึกแล้วนะเขาก็บอกอย่างนี้
เขาก็ทำหน้าไม่พอใจใช่

เสียใจที่โดนโดนหลอก
ทะเบียนจำไม่ได้แต่ว่าเบอร์เสื้อมันเป็นเลขเก้าค่ะ
แล้วทะเบียนนี่เป็นสีขาวหรือสีเหลือง

ไม่มีหนูก็ดูแล้วไม่มี

ตอนนั้นเราที่เขารู้ว่าเรามาถ่ายคลิปเขาเรากลัวว่าเขามีอาวุธไหม
ใช่กลัวกลัวเขามีอาวุธ

คือจะบอกว่ามาไม้นี้เนี่ยบ่อยนะคะ
ขี่มาเทียบบอกว่าเดี๋ยวไปส่งตรงที่เรียกแท็กซี่ได้

เอาล่ะจากนั้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ต่อครับ
ไปที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิบริเวณที่หญิงสาว

พร้อมนำภาพใบหน้าของคนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
คนนี้ให้วินดูในพื้นที่ดูโดยหนึ่งในคนขี่วินราชเทวีสิบสาม
เปิดเผยว่าคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ปรากฏในคลิป
ไม่ใช่คนในวินนี้เป็นวินเถื่อนครับอืมอ่าวินเถื่อนนะฮะ
ที่ชอบไปจอดรถแล้วก็แย่งรับผู้โดยสารใกล้กับวินที่เขาถูกต้อง
แต่วินทำอะไรไม่ได้เพราะว่าวินเถื่อนมีพักพวกเยอะ
เขาก็ไม่กล้าเดี๋ยวทะเลาะกันนะครับเมื่อมีปัญหาวินเถื่อนจะเรียกพักพวกมารุมทำร้ายกัน
ที่ผ่านมาทหารที่ดูแลก็เคยถูกวินเถื่อนรุมทำร้ายมาแล้วนะครับโอ้โหนะฮะ
วินราชเทวีสิบสามย้ำเลยคุณผู้ชมระวังด้วยนะครับ
จึงมีการนำป้ายไปติดแจ้งให้ลูกค้าทราบประกาศเตือนแล้วก็นำปลอกแขนมาติดเป็นสัญลักษณ์ด้วย
ส่วนราคาที่วินเถื่อนคิดกับผู้โดยสารคนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แพงมากเขาบอกแพงมาก
เพราะว่าระยะทางไม่ได้ไกลปกติวินนี้คิดอยู่แค่สี่สิบบาท
โอ้ยสี่เท่าไปอีก
บอกว่าคิดสี่สิบบาทไม่ว่ากลางวันกลางคืน
ฟังเสียงของพี่วินกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่วินเถื่อนอย่างเดียวมีคือว่ามีวินป้ายเหลืองไปขอทำป้ายมาถูกต้องเนี่ย
แต่ก็ออกมาวิ่งวนเอานะครับคือไปขอทำป้ายเหลืองไปขอเสื้อขออะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ครับมันก็เป็นอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้ครับ
เยอะมากครับโดยเฉพาะนักศึกษาต่างด้าวนะครับ
หรือว่าเวลามีสถานที่ราชการมีการสอบหรืออะไรอย่างนี้
พวกนี้เขาจะรู้เขาจะไปนัดหรือว่าไปถามเจ้าที่ตามจุดนั้นที่เคยมีงานเนี่ย
นอกจากนี้ก็ยืนยันนะครับว่าทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำมักจะมีวินเถื่อนไปแย่งรับผู้โดยสารเยอะนะครับทั่วอนุสาวรีย์เลย
แล้วก็เลือกแต่ลูกค้าต่างด้าวบ้างนักศึกษาบ้างผู้หญิงบ้างหรือว่าคนแปลกหน้า

และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการให้หน่อยเถอะครับ

มันเยอะเกินไป มันเยอะมากเยอะมากอืม
คุณผู้ชมเป็นผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ยากเหมือนกันนะคะ